ถ้าให้แนะนำเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
หาในสิ่งที่ตัวเองรักให้เจอก่อน

คุณก็จะทุ่มให้ให้กับมันมากกว่าคนที่ไม่รักจริงไง

ปัจจุบันก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
อันนั้นก็คือในมุมหน้าที่การงานนะครับ
แต่ว่าในแง่ของ งานอดิเรกนะครับ
ก็เป็นนักการตลาดเป็นนักสะสมนะครับ
คือครอบครัวเป็นนักวิชาการนะครับ
ก็อยากจะให้เรียนมาทางแนววิทยาศาสตร์หรืออะไร

เลยเลยเรียนจบวิทยาศาสตร์มา
แต่พอพอเรียนไปสักพักนึงเนี่ย
ก็เริ่มที่จะรู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้ชอบ แนววิชาการสักเท่าไหร่
อยากจะทำในเรื่องของธุรกิจมากกว่า
แน่นอนที่สุดถ้าเกิดว่าเรียนมาแบบนึง
แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนไปทำงานอีกแบบเนี่ย
ก็ช่วงแรกก็หางานไม่ค่อยได้นะครับ

ก็เดินเข้าไปแล้วก็บอกว่าเออเผอิญเป็นคนที่ชอบดูหนังนะ
รู้เรื่องซีรีส์เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยก็

เวลาไปดูหนังก็จะเห็นเขาขึ้นชื่อตอนจบเงี้ย

พี่ก็เลยอยากอยากแปลหนังโรงบ้าง

เพลินไปไปสมัครงานที่ธนาคาร นะครับ
แล้วก็ได้งาน แล้วก็ทำมาสักสองปีมั้ง
ค่ายหนังเขาก็บอกเออตอนนี้มีมีที่ว่างแล้วกลับมาไหม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเรามายืนอยู่ที่จุดที่มันเป็นทางแยกของชีวิตนะครับ
เพลินตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ก็เริ่มรักในในธุรกิจบัตรเครดิต
ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราเสียดายความรู้สองปี
ก็เลยตัดสินใจปฏิเสธค่ายหนังไป
จนมายืนอยู่ณจุดนี้ทุกวันนี้ครับ
ก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วมั้ง
ไม่ได้อยากเป็นผู้บริหารไม่ได้
สายการเงินนะครับ แต่ว่าเป็นคนชอบทำการตลาด
รู้สึกว่าการตลาดเนี่ยมันมันเป็นเรามากๆ

มันเป็นผลิตภัณฑ์เดียวของของสถาบันการเงินที่

ออกมาในแง่ของการตลาดได้ดีที่สุด
และเพลินบัตรเครดิตมัน มันเป็นอันเดียวที่สามารถให้เรา
พลิกแพลงหรือว่าทำโปรโมชั่นหรือว่า
ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันเป็นตัวเรามากๆ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบคิดใหม่
การหยิบส่วนหนึ่งมาผสมอีกส่วนหนึ่งแล้วมันออกมาเป็นสิ่งใหม่
อันนั้นพี่ว่ามันมันจะมาในมุมนั้นมากกว่า
แน่นอนที่สุดเพราะว่าเป็นเป็นคนชอบดูหนัง
เพราะว่าหนังมันก็เป็นไลฟ์สไตล์คนเนาะ

แล้วก็โชคดีที่ได้เสียงตอบรับค่อนข้างดี
เพลินตอนที่พี่เริ่มทำงานเนี่ย
พี่เดินตามเส้นทางซึ่งตัวเองชอบ
พอมันมาจากตรงนั้นเนี่ยพี่ก็ยึดตรงนั้นมาตลอด
ก็คือว่า ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก

จริงเนี่ยคุณก็จะทุ่มให้ให้กับมันมากกว่าคนที่ไม่รักจริงไง

และเดินได้ไกลกว่าคนอื่น
แล้วก็ทุกวันเนี่ยก็ก็อยากมาทำงานมากกว่า
ซึ่งเพราะเอิญเขามาสวม บนตัวเรามากกว่า
นะครับ แต่ว่าคนเราเนี่ยมันควรที่จะเป็น
แน่นอนที่สุดบางบางบางครั้งเนี่ย

ทุกอย่างมันมัน twist ได้นะ

เกี่ยวอะไรกับบัตรเครดิตเหรอหรือว่าหนัง
มันเกี่ยวอะไรกับสถาบันการเงินเหรอ

แต่คุณก็ต้องมองว่ามุมบางมุมที่คุณได้
จากจากจากงานอดิเรกงานจาก passion ส่วนตัว
มันเอามา twist แล้วมันเอามา apply
หรือว่าประยุกต์ใช้กับงานประจำวันได้นะครับ

ถ้าไม่ได้ใจรักจริงอย่าฝืนมัน
เพราะว่ามันก็จะไปได้แค่จุดเดียวไง
แต่ถ้าคุณ อยากจะทำกับมัน

แน่นอนที่สุดมันน่าจะไปไกลกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าให้แนะนำเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
หาในสิ่งที่ตัวเองรักให้เจอก่อน
ไม่ใช่ทุกคนที่ที่จะค้นพบนะว่าตัวเองชอบอะไร

แต่แต่คุณควรจะมองหามัน
และถ้าเกิดว่าคุณเจอมันสักวันเนี่ย
ก็จงอยู่กับมันต่อไป
ถ้าเกิดว่าอยู่กับมันได้
ถึงจุดหนึ่งคุณประสบความสำเร็จแน่นอน
เราไม่ได้เป็นบัตรเครดิตที่เหมือนทั่วไป

เพียงแต่ว่าข้อได้เปรียบทางการค้า

มีมันมีส่วนที่ที่มาจากทาง partner เรา
หลังจากนั้นมันก็เลยง่ายในแง่เรา

เราก็เลยไปไปสร้างเรื่องราว
ตั้งแต่มีบริษัทนี้มา ยี่สิบ ปี
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ที่เราเติบโตได้มากที่สุดนะ
แต่ว่าถามว่ามันดีไหม
สภาพโดยรวมอาจจะไม่ค่อยดี

เรา growth จากการที่ลูกค้า

แล้วก็มาสมัครบัตรมากขึ้น
เกือบเท่าตัวหนึ่งเมื่อเทียบกับปี สองพันสิบ
แล้วก็ จากการที่เรามีลูกค้า

มันก็เลยช่วยให้ให้ให้ยอดใช้จ่ายผ่านบัตรเราเติบโตไปด้วย

ลูกค้าเริ่มจะใช้บัตรเราเป็นบัตรหลักมากขึ้นในกระเป๋า
มันก็เลยทำให้เราโตเยอะมากๆปีนี้ครับ

เพราะว่าเราเป็นลูกครึ่ง
เราเป็นเครือเซ็นทรัลด้วยเนี่ย
ทุกกิจกรรมการตลาดของเครือเซ็นทรัล

เราก็ได้อานิสงส์หรือว่าได้ตรงนั้นกลับมาด้วย
อย่างเช่นพวกร้านอาหารแผนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เรา
เราเราก็ได้ตามหน้าบัตรอื่นของเครือกรุงศรีคอนซูเมอร์ด้วย

เราได้สิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองโลก

ถ้าเกิดคุณเป็นลูกค้าคุณเป็นผู้ถือบัตรเนี่ย
ถ้าผมออกโปรโมชั่นนี้คุณจะใช้ไหม
ถ้าเกิดว่าคนคนตอบว่าไม่ใช้เนี่ย

คืออย่ามองจากตัวเรา
เอาตัวเราไปสวมร่างเขาแล้วลองคิดดูซิว่า

เราจะโอเคหรือเราจะไม่โอเคกับสิ่ง

คุณคิดง่ายๆว่าถ้าคุณเป็นเขาอะ

ถ้าเกิดว่าคำตอบคืออ๋อไม่ใช้หรอก
อย่างนั้นอย่างนั้นก็คงต้องกลับไปคิดใหม่แล้วล่ะ

เป็นแบบเฮ้ยแล้วแล้วออกเงี้ยแล้วเป็นตัวคุณคุณใช้เปล่า
ถ้าเขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกพี่
ก็อ่างั้นก็กลับไปคิดใหม่
ไหม อะและและและอะไรจะทำให้คุณใช้
เข้าใจนะว่าในแง่ของธุรกิจ
มันอาจจะมีข้อจำกัดหรืออะไรเยอะ

แล้วเราค่อยๆลดมันดีกว่า
สมมุติคนคนหนึ่งบอกว่าคุณต้องอย่างน้อยเจ็ดถึงจะได้
กว่าคุณจะไปถึงเจ็ดอะคุณไม่ถึงหรอก
คุณควรที่จะเริ่มจาก สิบ ก่อนแล้วค่อยๆลด
ลดลงมาเนี่ยมันใกล้เจ็ดมากกว่าไง
ถ้าคุณไปเริ่มจากศูนย์แล้วคุณเพิ่มเนี่ย
ตลาดบัตรของเราเนี่ยจากที่พี่อยู่มา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย

และเท่าที่พี่เห็นเนี่ยมัน
หรือว่ามันมีความท้าทายซึ่งต่างกันทุกปี

มันไม่สามารถเดาอนาคต
ได้เยอะหรือได้ไกลมาก
แต่พี่ยังเป็นคนเชื่อว่า
แต่ตลาดบัตรเนี่ยโดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ย
บัตรเครดิตเนี่ยจะจะไม่หายไปอะ

เสริมเข้าไปให้มันมีพลัง
ครับอันนี้คือภาคสุดท้ายที่เราจะได้

พี่เป็นคนซึ่งเสพตรงนี้เนาะ

ของวงการบัตรเครดิตไทย
ปีนี้รณรงค์ในเรื่องของการลดถุงพลาสติก

ที่โปรโมทให้คนหันมาใช้ถุงผ้า

ก็คือว่าช่วยลดการใช้พลาสติกในในโลกนี้

ไปครับ